คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ไปอัปเดตเรื่องของโควิด สิบเก้า กันหน่อย
อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปว่าในเมืองไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งราย
เป็นไกด์นำเที่ยวกลับมาจากเกาหลีใต้
ตอนนี้กำลังต้องไปตรวจสอบเพื่อนร่วมทัวร์
แล้วคนที่ร่วมสายการบินเดียวกันมาว่าติดหรือเปล่า
คือมันเป็นก้อนใหญ่มากนะ เออ เครื่องบินอีกก้อนหนึ่งอะ คือพอหนึ่งคนใช่ไหม มันก็ต้องแบบ
องคาพยพที่ไปด้วยกันก็ต้องตรวจสอบกันหมดแล้วว่าใครเข้าข่ายติดเชื้อกันบ้าง
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเปิดเผยว่าไปพบผู้ติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งรายทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยในประเทศไทยขยับขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ด รายแล้ว
โดยผู้ป่วยรายนี้เป็นชายไทยวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นไกด์นำเที่ยวครับแน่นอนเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้
ใกล้ชิดสองคน แล้วก็ติดตามผู้โดยสารบนเครื่องบินที่เดินทางกลับมา
ไปตรวจสอบว่าเข้าข่ายติดหรือเปล่านะครับส่วนผู้ป่วยกำลัง
พักรักษาตัวตอนนี้อยู่ที่สถาบันบำราชนาราดูล
นอกจากนี้ครับประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเองยังได้เปิดเผยอีกว่า
ตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วยี่สิบแปดราย
ส่วนสิบสามรายยังคงอยู่ในช่วงการพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนที่เกาหลีใต้เองตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะ
สถานการณ์ยังคงวิกฤตแล้วก็น่าเป็นห่วง
หลังจากที่ทางการได้มีการประกาศว่า
พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิดสิบเก้า
เพิ่มขึ้นอีกเป็นมากกว่าห้าร้อยราย

ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยในเกาหลีใต้
ทะลุขึ้นไป สองพัน รายกว่าแล้ว
อันนี้พุ่งขึ้นไปเยอะมากแล้วนะคะ เออพุ่งขึ้นเยอะแบบรวดเร็วมากๆเลยนะแล้วก็คนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในเมืองแทกูครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของการ
อย่างที่เรารายงานไปว่าผู้ติดเชื้อใน สองพัน กว่าราย
ก็หวังใจว่าจะไม่มีใครเสียชีวิตอีก
ตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายผู้เสียชีวิต

จีนอันดับที่หนึ่งรองลงไปอยู่ที่อีรานครับ ยี่สิบหก ศพนะฮะ
แล้วก็มีผู้ป่วยในแต่ละประเทศเองก็พบมากขึ้น
นี่มันขยายวงออกไปแบบแทบจะทั้งโลกแล้วอะ